เราอยู่ในศึกชิงล้านยกที่สี่
เป็นห่วงใครเป็นพิเศษไหมในครอบครัวของน้องเพลง
ตาค่ะเพราะตาไม่สบายค่ะ

ก็มีเชื้อไวรัสแทรกที่กระแสเลือด
แล้วก็ผ่าตัดตรงถุงน้ำดีแล้วก็เป็นโรคไต
เป็นหลายโรคค่ะแล้วก็ผ่าตัดไปสองตำแหน่งแล้วค่ะ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมแม่คะเนี่ยแล้วพกเมียมาดู
มีจุดหวาดเสียวเหมือนกัน หวาดเสียวทั้งคู่เลยค่ะเกมนี้ ครับ
คุณพิมและน้องเพลงร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีครับ
กลับมาพบกันแน่นอนที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามีนัดกันทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติ

มาพบกับการแข่งขันที่ดุเดือดนะครับ
พร้อมกับเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้าน

เราจะมีการประชันในเรื่องของความแม่นยำนะครับ

มีนักสู้สองคนขึ้นมาชิงเงินล้านบนเวทีของเรา

เราก็จะมีเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไป

เราอยู่ในศึกชิงล้านยกที่สี่
ของนักสู้สองสมัยจากมุมแดง
น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อย
ผู้มาสู้เพื่อเครื่องมือทำกินของพ่อ
กับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
ยายพิมคุณยายทวดที่มีชีวิตเพื่อเหรน
จะขอสู้ทนจนหมดแรง
ซึ่งได้ร้องไปในครั้งที่แล้ว
วันนี้เป็นน้องเพลงที่จะมาสารต่อภา
กิจในยกนี้ให้จบครับผม
สวัสดีค่ะ

ทางด้านนี้น้องเพลงอันนี้คุณพิมนะครับ
หรือว่ายายพิมของหลานนั่นเองนะครับ
น้องเพลงวันนี้มากับครอบครัวนะครับ
ก็มีคุณพ่อต้นคุณแม่เก๋น้องพินแล้วก็น้ากล้องนะครับ

ฝั่งของคุณยายพิมนะคะแน่นอนค่ะ
มากับแก๊งเด็กๆเพราะว่าตอนนี้ข้างล่างเราเหมือนสวนสนุกเลยนะคะ ครับ
น้องมายน้องเอิญแล้วก็เพื่อนนะคะคุณพี่แต๋วนะคะสวัสดีค่ะ

ครั้งที่แล้วร้องไปแล้วมีแบบฝืดลูกกระเดือกนิดหน่อย

อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังคือเสียงนั้นเทวดา
เอาถามจริงกลัวไหม กลัว
งั้นเดี๋ยวส่งลงไปนั่งกับหลานก่อนจะได้คื้นเครงนะ
การเนี่ยมีอะไรบ้างเครื่องมือช่างคุณ พ่อ หลักๆอะครับหลัก ปั๊มลม อ่าเลื่อยวงเดือนอะไรเงี้ยตัวหลักนี่ไม่มีเลย ราคาราคารวมๆของที่ต้องใช้เนี่ยรวมแล้วประมาณเท่าไหร่คุณพ่อคะ อย่างน้อยๆก็คือประมาณ สองหมื่นห้า พัน ขาดเครื่องมือก็

ทีนี้ถามก่อนว่าเราเนี่ยมีเป็นห่วงใครเป็นพิเศษไหมในครอบครัวของน้องเพลง

ทำไมถึงห่วงคุณตาเป็นพิเศษวันนี้ไม่ได้มาด้วย

ก็มีเชื้อไวรัสแทรกที่กระแสเลือด
แล้วก็ผ่าตัดตรงถุงน้ำดีแล้วก็เป็นโรคไต
เป็นหลายโรคค่ะแล้วก็ผ่าตัดไปสองตำแหน่งแล้วค่ะ

น้องเพลงวันนี้ถ้าคุณตานอนดูน้องเพลงอยู่ที่บ้าน

อยากให้ตาหายเร็วค่ะ
แล้วก็อยากให้ตำมาดูหนูด้วยค่ะ
นี่เราเสียงแหบมากเลยเนี่ยจะร้องเพลงไหวไหมเนี่ย

งั้นเดี๋ยวเราฟังอินโทรเพลงกันก่อนเนอะ
น้องเพลงพร้อมนะครับเดี๋ยวจะเปิดอินโทรให้ฟังนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทของน้องเพลง

เพลงนี้เป็นไงคะหน้าไม่สู้ดีเลยเพลงนี้เป็นไงลูก

เอาล่ะหายใจลึกคลายความกังวลก่อน
ในเมื่อเราเจอด่านที่ต้องสู้เนี่ยยังไงมันก็ต้องสู้ไป
ไม่ว่าเราจะทดท้อหดหู่หัวใจขนาดไหน
ยังไงเราก็ต้องสู้เพราะฉะนั้นหายใจลึกเอากำลังใจก่อน
เอากำลังใจก่อนถ้าไม่ไหวจริงตัวช่วยอีกตัวหนึ่งใช้ลูกนะ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับน้องเพลง
ตัวช่วยยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อยู่อีกหนึ่งแผ่นจากสองแผ่นที่เหลือนะครับ
และในยกที่สี่นี้น้องเพลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
เมียไม่ได้หล่อฮะพกเมียไม่ได้หล่อเนี่ยพกเมียไม่ได้หล่อชะพกเมียไม่ได้หล่อเนี่ยแหม่แม็กนะ
กเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรัก อุตส่าห์แอบเล็งแม่ดันกระเตง
เอาเมียมาด้วย จะได้ความหล่อ
ได้ความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
เมียเมอจะพกเอามาทำไม ไงไม่เก็บเอาไว้ ไปไหนเป็นสูตร
หล่อจริงหน้าปิ๊งหน้าโปรด
หล่อจังหน้าหนังยังสด แม้ถ้ามีรีโมทจะกดออกมาคนเดียว
ย
พกเมียไม่ได้เหรอ ฮะ พกเมียไม่ได้เหรอเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย

วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้
คลอเคลียอยากจะเป็นไม้ดี
ไปไหนไปด้วย จะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วย
ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
อยากมีติดมือไว้สักคน
ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ
รวยด้วยและหล่อด้วยหุ่นดี
เสียดายเสียดายเต็มที่ไหม
ถ้าเมียไม่หนีจะจับตรี

ด้วย

ก็ยังสามารถประคับประคองมาจนจบเพลงได้

ขึ้นมาหวาดเสียวกันข้างบนได้เลย

ตอนนี้ร้องจบไปแล้วทั้งคู่เลยในยกที่สี่นะครับ
ก็มีจุดหวาดเสียวทั้งคู่นะครับ
เอาละครับร้องจบไปแล้วทั้งสองท่าน

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณพิมและน้องเพลงนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ไปซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ
อยากได้เงินรางวัลก็เอามาใช้หนี้
แล้วก็เอามาเก็บไว้กินไว้ทำทุน
แล้วก็จะเอาไว้เลี้ยงเหรนสองคน

แล้วก็เก็บไว้ให้เขาเรียนหนังสือ

เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณพิมและน้องเพลง

ร้องผิดคือร้องผิดทั้งคู่เลย

เอาของคุณพิมพ์ก่อนก็แล้วกันนะครับ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังคือฉันแค่
จะลืมเธอต้องใช้เวล

มาดูซิผิดตรงไหนนะ
ครึ่งคนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทส่วนน้องเพลงมี

ของเราไป สามหมื่นห้าพัน บาท
ครับ ส่วนคุณพิม

นี่ข้างล่างทุกคนก็มีรอยยิ้มหมดเลยบ้านน้องเพลง
แต่บ้านที่เป็นห่วงเนี่ยแอบเป็นห่วงคุณยายพิม
บอกว่าหลังจากนี้อาจจะโดนไล่ออกจากที่อยู่อาศัย

เห็นทีมงานบอกว่าติดอยู่หลายเดือนเลย

จนกระทั่งทางนู้นเขาจะฟ้องแล้วใช่ไหมฮะ

ห้านี่พอไปประทังได้ไหมคุณคุณยายพิม

ถ้าท่านไหวนะคะมีจิตศรัทธาเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์บัญชีของคุณยายพิมพ์ไว้ให้นะคะ
ตอนนี้น่าจะเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัย
เพราะว่าไม่ได้จ่ายมาหลายเดือนตั้งแต่โควิด

ทุกอย่างตึงไปหมดเลยแล้วก็มีเด็กในอนุเคราะห์อีกสองคนด้วย
ยังไงฝากด้วยนะคะทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ
อยากพูดอะไรไหมคะคุณพิมก่อนจะกลับบ้านไปวันนี้
พูดไม่ออก พูดไม่ออก สู้นะ มีอีกหลายคนมากเลย สู้ค่ะ
ณตอนนี้นะคะ ที่แย่ไปตามๆกันแต่สุดท้ายคุณผู้ชม
เก็บชีวิตค่ะเก็บพลังแรงใจค่ะสู้ค่ะ
ถึงมันจะสุดแท้แห่งความระทมทุกข์ขนาดไหนแต่สุดท้ายมันย่อมมีทางออกค่ะ
สู้นะคะทุกคนรวมถึงคุณยายพิมด้วยวันนี้ขอบพระคุณทั้งคู่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพิมครับขอบคุณคุณน้องเพลงครับเชิญครับเชิญเลยครับ
นักสู้ทั้งสองก็ต้องจบเส้นทางชิงล้านเพียงแค่ยกนี้
น้องเพลงก็สามารถสะสมเงินทุนไปช่วยคุณพ่อซื้ออุปกรณ์การช่างไปได้ไม่น้อย
ส่วนทางด้านยายพิมนั้นมีน้ำตาเพราะความหวังที่จะปลดหนี้เพื่อให้หลานๆได้มีที่อยู่นั้นยังห่างไกล
แต่ทางรายการขออวยพรให้ยายพิมเปี่ยมด้วยพลังใจที่เข้มแข็งและหาทางออกได้ในเร็ววัน
และช่วงหน้านักสู้หน้าใหม่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะเงินทุนก้อนนี้ก็จะเอาไปลงทุนค้าขายนะคะเพื่อเลี้ยงดูหลานถึงจะไม่พอค่าเช่าบ้านแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไงก็เราก็ต้องสู้ชีวิตต่อเนาะน้องเพลงนะ
ยังไงเราก็สู้ต่อโอเคไหมคะ อ่าโอเค สู้ค่ะ ค่ะ
เปิดประเดิมศึกชิงล้านของนักสู้คู่ใหม่ซึ่งเป็นการดวลกันของสองนักสู้ต่างวัยอีกครั้ง
ฝ่ายแดงคือน้องเก่งหนุ่มน้อยผู้พิการทางสายตา
ที่มาสู้เพื่อภรรยาผู้พิการ
เรามาเปิดศึกในยกนี้กันครับ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่บนเวทีกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้างผมก็คือน้องเก่งนะครับ
น้องเก่งคุณผู้ชมอยู่ทางด้านตรงนี้นะครับ
น้องเก่งสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านตรงหน้าได้นะครับ

วันนี้น้องเก่งมาเรียกว่าโอ้โหเต็มรถตู้เลยทีเดียว

มีผอนะครับผอชิด
สวัสดีครับ คุณครูประทีปสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คุณครูนันคุณครูนันทางด้านบนนะครับ
แล้วก็เพื่อนชาวปสองทั้งหมดเลยนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ

เป็นกำลังใจให้กับน้องเก่งนะครับ
ฝั่งของลุงชัยคนเดียวในดวงใจเลยค่ะ
ไปไหนไปกันนะคะลุงชัยสวัสดีนะคะ
สวัสดีนะครับ ด้านล่างนะคะภรรยานะคะ
ต้อนรับคุณพี่อ้อยนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ในรอบนี้อยากคุยกับทุกคนมากเลย
แต่ขออนุญาตเริ่มต้นที่ลุงชัยกันแล้วกัน ลุงชัยจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สวัสดีครับลุงชื่อนายชัยนามสกุลลักขินนาลีอายุห้าสิบห้าปีครับ

ตอนนี้มาขับแท็กซี่รับจ้างอยู่ที่กรุงเทพครับผม
รายได้ก็ตอนนี้เหลือประมาณวันหนึ่ง สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีคือคนก็ประหยัด
ก็ต้องสู้ครับเพราะว่ามีภรรยาที่ต้องรับผิดชอบเขาอีกหนึ่งคนนะครับ
เขาก็พิการด้วยขาขาดดูแลกันไปตลอด
ใครป่วยก็ดูแลกันผมป่วยเขาก็ดู
ผ่าตามาสองข้างนี้ก็ได้ภรรยาครับคอยหยอดตา
นี่แหละครับป้าอ้อยของผมอยู่กันมา

พอแก่แล้วเขาเรียกป้าอ้อยของผม
ลุงชัยและป้าอ้อยแต่งงานอยู่ร่วมกันมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
จุดเริ่มต้นในการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่เกิดจากในวัด
เขาอายุยี่สิบเก้าปีผมสามสิบเอ็ดปี
ผมเจอกับเขาตั้งแต่เขาขาขาด
ตอนนั้นผม บวชพระอยู่
คือเขามากวาดลานวิหารที่วัดก็เลย
เขานิสัยดีขยันศึกมาแล้วก็เลยมาให้แม่มาขอ

ลุงชัยพูดง่ายนิสัยดีเอาใจทุกอย่าง
ชีวิตรักกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่ไม่เคยเบื่อหน่ายกันเลยสักวัน
ในอดีตลุงชัยเคยรับจ้างเป็นช่างไฟ
โดยมีป้าอ้อยอยู่เคียงข้างไปด้วยกันทุกที่
ชีวิตลุงกับป้าอ้อยเมื่อก่อนไม่เคยแยกจากกันไปไหนก็ไปด้วยกัน
เหมือนปลาต้องโกทำงานรับจ้างเดินสายไฟกับเท่าแก่ก็ไปด้วยกัน
คอยส่งของคอยหยิบจับเพราะว่าเราไม่ได้แยกจากกัน
เราไปไหนแล้วก็ไปด้วยกันกินก็พักกินก็กินด้วยกัน
กระหนุงกระหนิงกันสองคนครับเพราะว่าครอบครัวเหลือกันแค่สองคน
ต่อมาเท่าแก่เขาเลิกกิจการแฟนผมก็ป่วยด้วย
ติดเตียงอยู่พักหนึ่งก็ต้องมาดูแล
ก็เลยมาคิดว่าเออเราไปหาเช่าแท็กซี่ขับดีกว่า
เพื่อมีรถด้วยจะได้พาแฟนไปหาหมอ

ทุกวันนี้ป้าอ้อยของผมก็เป็นโรคเบาหวาน
ความดันไขมันต้องฉีดยาทุกวัน

พอผมบอกว่าไม่ต้องกลัวละเข็มมันเล็กนิดเดียว

สงสารเขาด้วยเขาก็อยู่บ้านคนเดียวเขาเหงา
เป็นหน้าที่ของเราถ้าเราไม่ออกไปหาเงิน
เขาก็ไม่มีเงินเพราะจะมาพึ่งเงินเดือนของราชการ
ให้เดือนละแปดร้อยก็ไม่พอ
คือช่วงนี้ป้าอ้อยของผมก็รู้สึกเหงาเหงา
ผมก็เลยอยากจะกลับไปทำอาชีพอย่างเก่า
คือเดินสายไฟ ได้พาป้าอ้อยไปทำงานด้วยกัน
ก็เลยอยากได้เงินไปซื้อเครื่องมือมาทำอาชีพ
เดินสายไฟฟ้าอย่างเก่าเขาจะได้ไม่เหงา
มาเอาใจช่วยลุงชัยแท็กซี่คนขยัน
ผู้ที่ฝ่าฟันทำทุกอย่างเพื่อภรรยาสุดที่รัก
ให้ขวาเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจ
เพื่อที่จะได้นำเงินไปซื้ออุปกรณ์ทำสายไฟ
ตามที่ใจหวังเอาใจช่วยกันนะครับ
วันนี้มาในเครื่องแบบของโชเฟอร์แท็กซี่เลยนะครับ
ขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วครับคุณชัย

แท็กซี่นี่เขาบอกว่าปีเวลาอยู่ในรถนี่นานมากเลย
ครับ ขับวันหนึ่งกี่ชั่วโมงฮะ
ก็ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปถึงทีก็หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
แล้วแต่รถติดไม่ติด ได้ค่าเช่าหรือว่าได้ค่าแก๊สแล้ว ค่ะ
เหลือกำไรสองร้อยสามร้อยพอที่จะกลับบ้านได้ก็ต้องกลับ
วันนี้เห็นบอกว่ามาทำเพื่อภรรยา รักภรรยาขนาดไหนคะ ครับ โอ้
มากที่สุดอะขณะผมขับรถกลางวันผมก็ต้องเข้ามาดูก่อนว่ากินข้าวหรือยัง
หรือว่ามีการปวดหัว อาเจียนหรือว่า เมาหัวจะเป็นโรคประจำ
พอดูอาการปุ๊บไม่มีอะไรก็แข็งแรงเหมือนเดิมก็ขับไปจนถึงมืด
แล้วก็กลับมาก็มาเจอกันก็มานั่งกินข้าว กินข้าวอยู่แล้วก็ดูละครบ้างแล้วเสาร์อาทิตย์บางทีรีบเข้ามาก็ดู

แหมมี หยอด ด้วยขอบคุณ มากครับ ผม วันนี้ขอบคุณนะคะที่สมัครมานะคะป้าอ้อย ลุงเขาดูแลดีไหมคะ
ดีจ้ะ ดีมากเลยนะ
ณตอนนี้ป้าอ้อยไม่สามารถเดินเหินได้เหมือนคนปกติเพราะว่าเสียขาไปหนึ่งข้างนะคะ
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็ไม่สะดวกต้องให้สามีคอยดูแล
เรื่องการเดินเหินไปซื้ออาหารเนี่ยก็ไม่สะดวกเพราะว่ามีโรคประจำตัวด้วยหลายอย่าง
สามีก็ใส่ใจเป็นอย่างดีนะคะดีขนาดไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
มากเลยแหละ เปรียบเทียบไม่ได้
ไม่รู้จะเทียบกับอะไรในโลกนี้เลยความดีของสามีรักสามีขนาดไหนคะ

วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันเลยที่ลุงชัยมาทำเพื่อป้าอ้อยอยากได้ตังค์แล้วก็เอาไปรักษาป้าอ้อย
วันนี้ป้าอ้อยอยากจะบอกอะไรสามีบ้าง
ให้กำลังใจสู้ค่ะ ร้องให้ได้นะจ๊ะ

งั้นก่อนจะถามเรื่องราวนะคะซึ่ง มั่นใจว่าเข้มข้นมากจริงๆครับ
เดี๋ยวเราให้ประเดิมกันก่อนสักหนึ่งเพลง
คุณชัยมารายการของเราคุณชัยแน่นอนครับต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
ต้องการสักเท่าไหร่ครับแล้วก็เอาไปทำอะไรครับ

เพื่อจะไปใช้หนี้ให้ภรรยาที่กู้ของคนพิการมาก่อนห้าหมื่น

ที่เหลือก็จะไปซื้ออุปกรณ์บันไดสว่านอะไรมาทำงานรับเหมาไฟเหมือนเดิม
แสนบาทนะครับก็ไม่ยากเลยร้องถูกหมดก็ได้หนึ่งแสน

ก็พอได้บ้างครับ เคยร้องตามงานวัดงานบวชงานแต่งอะไรก็เพื่อ
เพื่อนก็จะให้ขึ้นไปร้องเห็นเราเป็นคนชอบร้องอะไร ครับ
ถ้าชอบร้องวันนี้ทุกคำร้องเป็นเงินค่ะ

เอาแค่ เนื้อเพลง ถูกต้อง เท่านั้นเองนะครับ คุณชัย ขอบคุณ ครับขอบคุณครับมา
เรามาเริ่มแข่งขันกันก่อนเลยนะครับ
ก่อนที่จะมีเรื่องราวพูดคุยกัน มากมายกว่านี้นะครับ
เริ่มกันที่ยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของคุณชัยมาเลยครับ

ศิลปินที่เหมาะกับคุณชัยมาก

ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันได้ครึ่งกลางคง
เพลงนี้เคยร้องจริงจังไหมครับคุณชาย

ส่วนมากจะพวกไม้พิลมพรแล้วพวก
ไม่เป็นไรครับมีตัวช่วยอยู่
ใช้ตั้งแต่เพลงแรกยกแรกเลย

รณีแบบนี้คือร้องไปนี่ร้องผิดแน่

สิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะครับ
เรามีให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
และในยกที่หนึ่งนี้คุณชัยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ ครับ ใช้ครับ ใช้ ใช้นะครับ ครับคุณชัยครับใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ

แผ่นไหนครับ หนึ่งครับหนึ่งนะครับเอาละครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับมาดูกันนะครับตัวช่วยของคุณชัยนะครับในยกที่หนึ่งนะครับก็คือ
มาเลยครับอินโทรตัวช่วยนะครับ
เพลงที่จะเปลี่ยนของคุณชัยมาเลยครับ

ศิลปินใครเป็นคนร้องคะเพลงนี้
เอกราชสุวรรณภูมินะครับ
เอกราชสุวรรณภูมิแล้วคุณใช้ได้ไหมคะ

โอ้ ยังดี
คำที่ผมอยากได้ยินจากปากคุณชัยมากที่สุด
ก็ตกลงใช้เพลงตัวช่วยนะครับ

เพื่อให้บรรเทาความตื่นเต้นบอกรักภรรยาสักนิดไหมฮะ

อะเชิญค่ะ เชิญครับ รักเสมอครับ

ขอให้โชคดีนะครับคุณชัยพร้อมนะครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ดีใจแล้วพูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วแล้วพี่ก็จะลาไป
ขอโทษที่มาแบบจู่โจมจนนอ
งแปลกใจเหตุผลคือทนไม่ได้ รักพายแต่ใจยังคิด
คนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะนั่งเคียงน้อง
แค่ฟังเสียงเพียงสายตาจ้อง คงช่วยต่อลมชีวิต
หัวใจลำหา พี่จึงมามองหน้าสักนิด
พี่รู้ประตูใจปิดขอสิทธิ์เพียงรู้ข่าวใจ
สบายดีหรือเปล่าคบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง
เรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง วางแผนแต่งกันปีไหน
พักผ่อนบ้างนะฮะหน้าตาเธอดูสู้ไป
ขอบคุณที่มีน้ำใจ ทักทายผู้ชายใจ
ราวในนามแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้น
ไม่ได้ครองแต่รักคงมัน จึงขอส่งใจ เป็นเงา
วันนี้พี่มาถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเขา
แวะคุยแค่พอรู้ข่าวเท่านี้ก็สุขใจ แล้ว
ว ครับ แม่สมกับเป็นเซียนแบบขวัญใจเพื่อนนะ
มีความสุขนะครับ ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันอยู่กับคน
การร้องเพลงพอสมควรอยู่ วันนี้เดี๋ยวให้ลงไป

ยกที่หนึ่งแต่เพื่อความไม่ประมาทลุงชัยตัดสินใจใช้ตัวช่วยและก็สามารถร้องจบในยกที่หนึ่งนี้ไปได้อย่างราบรื่น
ฟังเรื่องราวของลุงชัยไปแล้วช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักกับน้องเก่งกันต่อเลยครับสักครู่เดียว
น้องเก่งชายผู้มีอารมณ์แจ่มใสสุขสุดใจทุกครั้งที่ได้ไปโรงเรียน
ขอบคุณนักหนา ที่ได้ชุบชีวา แก่พวกเราทั้งหลายให้สบายอุรา ได้รับการศึกษาวิทยาอันล้ำเลิศ ขอท่านผู้ประเสริฐจงภูมิใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุสรณ์มหนองบัวนะครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอด พระมหาไทยพัทยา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
โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ส่วนมากแล้วเด็กของเราจริงๆแล้วมาจากทุกภูมิภาคของประเทศ ตัวผมเองก็เป็นผู้พิการทางสายตาประเภทบอดสนิทเลย มองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่แสงครับผม สำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาทุกคนนะครับ อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ฟรีกินฟรีพักอาศัยอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ มีเด็กบางคนนะครับที่บวกพิการซ้อนคือเรารับหมดตั้งแต่สามขวบถึงยี่สิบปีจากทั่วประเทศเลยครับสำหรับการสอน

อันที่สองก็คือเครื่องพิมพ์เบรลเครื่องพิมพ์เบรลนั้นมีมูลค่าค่อนข้างจะแพงมากเพราะเครื่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทซึ่งเราต้องสั่ง import มาจากต่างประเทศณปัจจุบันเรามีเครื่องอุปกรณ์เครื่องพิมพ์เบรลอยู่ที่ประมาณสิบเครื่อง ที่ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เครื่องแล้วใช้มาแล้วประมาณสิบกว่าปีนอกจากนี้นะครับก็ยังมีหนังสือเป็นอักษรเบรลที่เรายังไม่เพียงพอสำหรับเด็กแล้วหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากในการ
ธรรม เมื่อต้องดูแลเด็กจำนวนร้อยกว่าคน ทั้งเรื่องอาหารที่พักและการเรียนการสอนทำให้ต้องใช้งบประมาณในการดูแลเป็นอย่างมาก
ที่เราต้องการเนี่ยให้มาสมทบให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการช่วยเหลือเด็กเนี่ยค่อนข้างจะหายากมาก
เงินที่เราได้รับบริจาคมาก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ
ก็จะหมดช่วงประมาณเดือนเมษายนพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ
ที่จะมาช่วยเหลือน้องๆในด้านการเรียนการสอน

เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านที่มีจิตเมตตานะครับ
ช่วยสนับสนุนให้แก่ทางโรงเรียนและน้องๆณปัจจุบันด้วยนะครับ

แล้วก็นำเงินมาช่วยเหลือโรงเรียนเราครับ
มาเอาใจช่วยอนุสร

กลับไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน
และค่าอาหารให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนกันนะครับ
ก็ขอต้อนรับน้องเก่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เก่งบอกว่าเก่งรักโรงเรียนมากเลยเหรอครับ

มันบอกไม่ถูกครับมันรักมากรักมากเลยครับ

แล้วเชื่อไหมว่าวันนี้เพื่อนก็รักเก่งมากเลย

วันนี้เก่งแนะนำหน่อยครับว่ามีใครมาบ้าง
ก็มีมินตา

มีมินตามินตายกมือ คนนี้ครับมินตา
แล้วมีใครอีก แล้วก็ หมูหยองครับ หมูหย

สวัสดีครับหมูหยอง มีใครอีก เพียงขวัญครับ
เพียงขวัญยกมือลูก สวัสดีครับน้องเพียงขวัญ

น้องแพทย์ครับ น้องแพทอ่า สวัสดีครับแพท
แล้วก็ภูเบศครับ ภูเบศ
ภูเบสตัวเล็กสุดเลย สวัสดีครับภูเบศ

แล้วก็มีเพื่อนสนิทชื่อชิดมีไหมอ๋อนั่นผอขอโทษ
นั่นครูนั่นครูใหญ่ อ๋อค่ะครูใหญ่ด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะขอโทษนะคะ
คุณครูชิดนะครับ คุณครู ประทีปนะฮะ อยากให้คึกคักอยากให้คึกคักนะคะ
สวัสดีแล้วก็ทางด้านหลังผู้หญิงคุณครูนันใช่ไหมครับ

เห็นบอกน้องเก่งเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเพาะเลย
แต่ว่ามีเพื่อนสนิทอีกคนนึงที่เขาบอกว่าแหมเขาก็สูสีนะ
ใครที่คิดว่าร้องเพลงได้สูสีกับเรา

งั้นเดี๋ยวให้มินตราโชว์เสียงสักนิดนึงค่ะมินตรา

หนูชื่อเด็กหญิงมินตาสายทองค่ะ
มินตาคะเก่งเขาบอกว่ามินตาเนี่ยสวยอันตรายมาก
จริงอย่างที่เขาว่าไหมคะ นี่ จริงค่ะ เห็นเขาบอกว่าเสียงมินตาเนี่ยเป็นที่เขา จริงค่ะ

เนี่ยที่เหนือเขาอยู่คนเดียวเลยทั้งโรงเรียนจริงไหมคะ จริงค่ะ งั้นพี่เป๊กต้องขอฟังหน่อยค่ะมินตาคะเสียงมินตาจะ

กอดกระชับตัวเองเอาไว้
พออุ่นใจในเมืองอ้าง
วักภาพจำสีจาง
ย้อนคืนฝันจากบ้านมาไกล
ปูทางฝันด้วยงานเหนื่อยล้า
สะสางภาระที่เต็มสองไหล
ทำงานบนตึกหลายสิบชั้น
วันเวียนวันวิ่งวนวุ่นวาย

บ้านเราคอยอยู่
จากลูกสาวชาวนา
มาเป็นลูกจ้างเขา
เพื่อนรักคือความเหงา
เพื่อนแท้คือใจสู้
เป็นฟันเฟืองของเมืองเจริญ
ลำบากเหลือเกินใครบ้างจะรู้

สมมุติเป็นสายตาคนห่วง

สู้ไหวด้วยแรงใจทางบ้านส่งมา
ปัญหาใหญ่น้อยจึงพอรับได้
เลิกงานเดินกับพร้อมความเหงา
ได้แสงดาวส่องเป็นเพื่อนใจ
หวังว่าเมืองไกลคงไม่ใจร้าย
กับสาวบ้านนอก ขอบคุณค่ะ เพราะมากเลยค่ะมินตา โอ้มินตาเจ๋งมากเลย

ฟังมินตาร้องแล้วพี่เป๊กน้ำตาไหล

ขอบคุณค่ะ ทั้งคู่

เลยบรรยายออกมาได้ สวยงาม
ทีเดียวถ้างั้นเดี๋ยวคราวหน้า

ของน้องเก่งขนาดเสียงพูดยังเพราะเลย
นะครับจากโรงเรียนพระมหาทัยพัทยา

นี่เป็นอีกหนึ่งเทปเลยที่เราภูมิใจ

ทุกท่านเลยที่เห็นรายการเรา

แล้วก็สมัครมานะคะ

ตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวเป๊กขึ้นเบอร์บัญชีให้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เรา นะครับ
ภูมิใจมากนะคะที่ท่านสมัครมาเนี่ย
รายการของเรานะคะทุกท่านเลย คราวหน้ามาดูซิว่า
น้องเก่งจะหาเงิน
ช่วยโรงเรียนช่วยเพื่อนได้เท่าไหร่

กับน้องเก่งได้หรือไม่นะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี่

คุณผู้ชมเห็นตรงนี้แล้ว

เกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ ครับแล้ว

ครับ บทเพลงจากใจ
ของน้องมินตราเพื่อนรัก

ภัยร้อจับใจจนทำให้พี่

ต้องเสียน้ำตานี่แค่น้ำ

ครับ ผมร้องผ่านไปแล้ว

ผม ทุกคนอย่าลืมรอฟังเสียงผมนะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาสมมุติว่า เรามีน้องๆที่มีปัญหาเดียวกัน
อยากส่งไปเรียนที่โรงเรียนของท่าน
เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงคะท่าน
คือไม่มีไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายจากการให้บริการครับผม

ชัยและน้องเก่ง ร้อง
ย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ กด subscribe และกดกระดิ่ง
การแจ้งเตือนก่อนใคร ร้อง ครับ

ร้องได้ให้ล้าน